ส่วนคู่จิ้นคู่นี้คุณผู้ชมที่หลายคนมองว่าเอ๊ะตกลงแล้ว

บอยมากกี้คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยเขาได้ไปทำงานด้วยกันแล้วแล้วก็มีการแชร์ภาพคู่ด้วยกันด้วยค่ะ

นะคะว่าเตรียมปิดตำนานบ้านบอยกี้เลยหรือเปล่า
เพราะว่าความสัมพันธ์หลังมาดูแล้วดูจะจืดจาง

เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีหวานใจเป็นตัวเป็นตนแล้ว

จิ้นยังไงก็จิ้นไม่ขึ้นเพราะว่าต้องแพ้ทางให้คู่จริงนะคะ
แล้วก็เพื่อเป็นการยืนยันนอนยันเลยว่า
เขายังซี้ปึ๊กกันเหมือนเดิมคุณผู้ชม
พี่ชายหน้าหนวดเนี่ยเลยขอแชะภาพคู่น้องสาวคนสวยซะหน่อย
พร้อมกับข้อความแซวประเด็นว่าเกาเหลา

เกาเหลาทิ้งหกอดกินหมดเลย
แล้วก็มีการแฟนคลับเขาก็ไปเม้นต์ในอินสตราแกรม

ดีใจว่าเออกลับมาแล้วคู่จิ้นคู่นี้
ที่หายไปจากโซเชียลนานนับปีเลยทีเดียวนะคะ